เราก็อยากรู้เรื่องของการเลื่อนคำพิพากษา

เราจะพูดคุยกับทางด้านของ
ของโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ
ตอนนี้วีดีโอคอลอยู่กับเราด้วยนะคะ
คุณประยุทธ์เพชรคุณอยู่ในสายแล้ว

ครับ สวัสดีครับคุณสืบสกุลคุณอริยาและคุณณัฐนันท์
วันนี้ให้ความรู้กันหน่อยถึงขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ศาลเนี่ย

ทั้งสองฝั่งจะต้องมีขั้นตอนยังไงต่อไหมครับ อ่า
เรียนคุณสืบสกุลแล้วก็
ท่านผู้ฟังอย่างท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ
กระบวนการที่ก่อนจะถึงวันนี้นะครับ
นั่นหมายความว่าการทำงานของ ฝ่ายโจทย์

เราได้นำสืบพยานจนเสร็จสิ้นแล้ว
เรียนว่าคดีนี้เป็นคดีสำคัญที่ทางสำนักงานอัยการสูงสุดโดยสำนักงานอธิบดีการภาคสี่ท่านให้ความสำคัญนะครับโดยตั้งทีมอัยการผู้ใหญ่จากภาคสี่ลงไปร่วมทำ

รวมสี่ท่านด้วยกันนะครับ แล้วก็ กระบวนการทำงานของทางท่านอัยการเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ตรวจสำนวน
ร่างฟ้องนะครับสั่ง ฟ้องร่างฟ้องครับ
และกระบวนการสืบพยานจนเสร็จสิ้น เมื่ออัยการเราสืบพยานเสร็จสิ้นแล้วก็ให้ฝ่ายจำเลยที่เราฟ้องไปเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยนะครับต้องต้องเรียนเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ข้อหาที่เราฟ้องไปทั้งสองคนเนี่ยคือคุณพลคุณชัยพลหรือพลวิภาเนี่ย
จะมีการกระทำผิดทั้งหมดสี่กระทงสี่ฐานความผิดแต่เราฟ้องไปสามกระทงด้วยกัน
ก็คือข้อหาแรกก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ข้อหาที่สองคือพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
ไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุอันควร ข้อหาที่สามคือทอดทิ้งเด็กอายุยังไม่เกินเก้าปี
นะจนให้เด็กนั้นพ้นไปจากตนและประการที่ทำจะทำให้เด็กเสียชีวิต
อันนี้เป็นกรรมเดียวกันที่เราฟ้องรวมไปกับเจตนาฆ่า แล้วก็สามข้อหานี้เฉพาะฟ้องในในในพล
ส่วนข้อหาที่๔ฟ้องระหว่างนายชัยพลกับนางสาวสมพรหรือแตนหลาโพก็คือร่วมกันทำร้ายศพซ่อนเร้นศพอย่างที่ที่กระทำศพก่อนที่การชนะสูตรพลิกศพจะเสร็จสิ้น
นี่คือข้อหาที่เราฟ้องไป การที่เราฟ้องไปอย่างเงี้ยเราเอาพยานเข้าสืบสนับสนุนคำฟ้องของเราจนเสร็จสิ้นแล้ว
แล้วก็ให้ฝ่ายผู้จำเลยทั้งสองที่ทางพนักงานอัยการโจทก์เราฟ้องเนี่ยสืบ แก้ไขจนเสร็จสืบสืบหักล้าง ครับ
ประทานโทษสืบหักล้างจนแล้วเสร็จเมื่อสืบหักล้างแล้วเสร็จนะครับศาลถึงได้ถือว่ากระบวนการสืบพยานเสร็จสิ้นแล้วนัดมาฟังคำพิพากษาวันนี้ วันนี้อย่างที่ทราบกันนะครับทางศาลท่านก็ได้แจ้งกับพี่น้องสื่อมวลชนและสังคมได้ทราบ ค่ะ
ว่าเหตุผลที่ต้องเลื่อนไปเนี่ยเพราะทาง ศาลท่านเองว่าคดีนี้ก็เป็นคดีสำคัญเช่นกัน ค่ะ
เมื่อเป็นคดีสำคัญนะครับ คำพิพากษาของศาลเนี่ย
ก็จะต้องถูกส่งไปที่สำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่ที่ขอนแก่นครับ
เพื่อที่จะตรวจตามระเบียบของทางราชการศาลท่านเพราะเป็นคดีสำคัญ
เพียงแต่กระบวนการปฏิบัติตรงนี้นะครับก็ทำให้ยังไม่แล้วเสร็จก็เลื่อนไปนะครับ
ครับ ดังนั้นเนี่ยผลทางคดีไม่มีอะไรนะครับ
เพราะถือว่ามีการมีการสืบพยานเสร็จสิ้นแล้ว
ทั้งสองฝ่ายคงไม่สามารถที่จะเอาพยานหลักฐานเข้าไปสืบเพิ่มเติมได้แล้ว
เพียงแต่ว่าไม่อ่านวันนี้เลื่อนไปวันที่ ยี่สิบ ธันวาก็เพียงแต่กระบวนการกำกับดูแลมาตรฐานของศาลท่านเท่านั้นเอง
ก็ประมาณนี้ครับ ครับเท่ากับกระบวนการสืบพยานจะไม่มีอีกแล้ว
แต่ว่าเป็นแค่กระบวนการตรวจร่างคำพิพากษาที่ยังไม่แล้วเสร็จถูกต้องนะฮะ
ค่ะทีนี้ท่านคะระหว่างที่รอกว่าจะถึงวันที่ยี่สิบธันวาเนี่ย
ทางฝั่งจำเลยเองต้องปฏิบัติตัวยังไงไหมคะ
ก็คงไม่มีอะไรครับก็คืออย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าสืบพยานเสร็จแล้ว
คงไม่สามารถที่จะเอาพยานหลักฐานอะไรไปเพิ่มเติม ได้แล้ว
เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ก็คือต้องรอนะครับให้ถึงวันที่ยี่สิบ
มาสารตามกำหนดนัดแล้วก็ศาลถ้าไม่มีเหตุขัดข้องเปลี่ยนแปลงประการใด
ท่านก็คงจะต้องอ่านคำพิพากษาไปในวันนั้นวันที่ยี่สิบ
นะครับก็ก็ไม่ต้องทำอะไรครับก็รอฟังคำพิพากษาอย่างเดียวครับ
เพราะกระบวนการพิจารณาเสร็จสิ้นแล้วครับ ค่ะ ครับ
มีเงื่อนไขอะไรไหมฮะเดินทางออกนอกประเทศอะไรไหมครับ
เพราะว่าเห็นว่าคือวันนี้ที่มีการเลื่อน
แล้วก็ทางฝั่งลุงพลทางฝั่งป้าแตนเนี่ย
อาจจะนะฮะอาจจะมีการเดินทางไปที่ประเทศลาว
เพราะว่าจะไปไหว้พญานาค
ซึ่งเป็นสายเดียวกับองค์หลวงปู่ปาริจิตนคราช

เงื่อนไขตรงนี้ต้องไปดูสิ่งที่ศาลท่านออกข้อ กำหนด ครับ

อันนี้เป็นกระบวนการระหว่างศาลท่านกับทางฝ่ายคู่ความ
ทางพนักงาน อัยการเราก็ถือว่าเราได้นำสืบพยานเสร็จสิ้นไปหมดแล้วครับ
ส่วนการกำหนดว่าจะไปต่างประเทศได้หรือไม่อย่างไร

อันนี้ทางงานโฆษกอัยการไม่ไม่ทราบข้อเท็จจริงส่วนนี้ครับ ครับ
ท่านโฆษกฮะอยากให้ประชาชนติดตามคดีนี้ยังไงต่อฮะ
เรียนอย่างนี้ครับเรียนอย่างนี้คดีนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ทราบว่า
เป็นคดีสำคัญที่พี่น้องสื่อมวลชนสังคม
นะครับให้การสนใจและติดตามคดีนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
มาเป็นเวลาก็ต้องถือว่าข้ามปีกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกระบวนการพิจารณาคดีสำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นทางศาลท่านก็ดีทางอายการก็ดี
ก็จะมีการกำกับดูแลรักษามาตรฐานของกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว
ทั้งหมดทั้งมวลก็คงระหว่างนี้ก็คงต้องรอการตัดสินของศาลท่าน
แน่นอนว่าคำตัดสินของศาลท่านก็คงเป็นเรื่องข้อเท็จจริง
แล้วก็ พยานหลักฐานในสำนวนประกอบกับข้อกฎหมาย

ทีนี้นะครับคงจะขออนุญาตเรียนให้พี่น้องท่านผู้ชมได้ทราบ
กระบวนการกฎหมายต่อไปอีกก็คือว่า
ถ้าถึงวันที่ยี่สิบศาลมีการอ่านคำพิพากษา
กฎหมายก็มีการบรรยัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
ว่าถ้ากรณีที่ศาลอ่านคำพิพากษาในวันนั้น
คู่ความฝ่ายใดเห็นต่างหรือไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษา
หรือฝากฝั่งของจำเลยทั้งสองที่ถูกฟ้อง
คัดค้านคำพิพากษานะครับ
โต้แย้งคำพิพากษาได้ภายในหนึ่งเดือน

นั่นก็คือว่าก็ต้องสามารถคัดค้านได้ภายในวันที่ ยี่สิบ มกรา
แต่ถ้าหาก ยี่สิบ มกราทำกระบวนการคำฟ้องอุทธรณ์ไม่แล้วเสร็จ
ก็สามารถ ขอขยายเวลาได้ซึ่งเป็นศาลท่านจะเป็นคนใช้ดุลพินิจนะครับ
ก็ก็ เรียนเพิ่มเติมอีกนิดนึงคืออย่างนี้ครับ ครับ
ก็คือกระบวนการถ้ามีการอุทธรณ์ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดเนี่ยนะครับ
สิ่งที่คู่ความฝ่ายอุทธรณ์ก็จะทำได้เพียงเขียนคำฟ้องอุทธรณ์
โต้แย้งคัดค้านคำพิพากษาศาลชั้นต้นในประเด็นที่ตัวเองไม่เห็นด้วย นะครับครับ
จากนั้นก็ยื่นต่อสารไปภายในเวลากำหนด แล้วศาลท่านก็จะส่งสำเนาให้กับอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่ง
สามารถโต้แย้งคัดค้านเข้ามาได้ภายในสิบห้าวัน
ก็จะรวมถ้อยคำสำนวนทั้งหมดบวกคำพิพากษาสารชั้นต้น
บวกคำอุทธรณ์ของคู่ความคำแก้อุทธรณ์ของคู่ความทุกฝ่าย
ถึงแม้กฎหมายจะสามารถสืบพยานได้แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย
ท่านก็จะไม่สืบพยานอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ
ท่านก็จะเอาคำสำนวนพยานหลักฐานมาพิเคราะห์
ประกอบกับคำพิพากษาศาลชั้นต้น ประกอบคำอุทธรณ์คัดค้านโต้แย้งคำแก้อุทธรณ์
แล้วท่านก็จะวินิจฉัยลงไปเรียกว่าคำพิพากษาศาลอุทธรณ์
ก็ส่งกลับไปให้ศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านอีกครั้งหนึ่ง ครับ
ถ้าท่านอ่านแล้วนะครับคู่ความฝ่ายใดยังไม่เห็นด้วย
เห็นต่างคำพิพากษาสารอุทธรณ์ไม่ว่าจะประเด็นไหนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใด
ก็สามารถยื่นดีกาโต้แย้งคำพิพากษาสาร อุทธรณ์ ได้ อืมครับ
ภายในหนึ่งเดือนนับแต่วันอ่านคำพิพากษาสารอุทธรณ์
จนกระทั่งศาลฎีกาตัดสินก็ถือว่าเสร็จสิ้นคดีนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับครับ
ก็ต้องติดตามเป็นขั้นตอนในชั้นศาลต่อไปจนถึงสารดีกา

ขอบคุณฮะท่านโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดท่านประยุทธ์เพชรคุณนะฮะ
ให้ข้อมูลความรู้ในเรื่องของคดีที่โอ้โหประชาชนทุกคนติดตามมา สาม ปี ห้า เดือนแล้วนะฮะ
ขอบคุณนะครับ ครับผมครับยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีตาผู้ดำเนินรายการและท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ค่ะ ครับ